สำหรับภารกิจในการค้นหานะคะเด็กวัยแปดเดือน
คุณภูริพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเรายังคงปักหลักอยู่ในอำเภอบางเลน

คุณผู้ชมครับภารกิจในการงมค้นหาร่างของเด็กชายวัย
แปด เดือนนั้นยังคงดำเนินต่อไปอย่างต่อเนื่องนะครับ
บางส่วนนั้นจะเริ่มมีการถอนภารกิจออกไปแล้วก็ตาม

เจ้าหน้าที่กู้ภัยซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่อย่างเจ้าหน้าที่
จากมูลที่สุขศาลานุเคราะห์จังหวัดนครปฐมนั้น
ก็ยังคงอยู่ในการร่วมภารกิจในการงมค้นหาด้วยเช่นเดียวกัน
หากนับจากเวลาสิบสามนาฬิกาจนถึงตอนนี้คุณผู้ชมครับ
นับได้กว่าเก้าชั่วโมงแล้วที่ยังคงงมร่างค้นหาเด็กชายวัยแปดเดือน

โดยภารกิจการงมค้นหารอบที่สามนี้
เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่สองทุ่มครึ่งที่ผ่านมา
โดยรอบนี้ถือเป็นการงมค้นหาที่ใหญ่ที่สุดและเต็มรูปแบบที่สุด
โดยใช้อาสาสมัครกู้ภัยกว่าเก้ามูลนิธิ
ทั้งจากในพื้นที่นครปฐมและพื้นที่ใกล้เคียงพร้อมทั้งอุปกรณ์ส่องสว่างมาร่วมกันงมค้นหา
แต่จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่พบร่างของเด็กชายวัยแปดเดือนแต่อย่างใด
แต่สิ่งที่ผมอยากจะพาคุณผู้ชมไปดูที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาครับ
อาจารย์เจครับอาจารย์เจมาอีกแล้วพร้อมกับหัวหน้าชุดกู้ภัยจุดบางเลน
ได้เข้าไปจุดทูบสิบหกดอกเพื่อบอกกับเจ้าป่าเจ้าเขาพระแม่ธรณีเจ้าแม่ตะเคียนทอง
อยู่ภายในป่าแห่งนี้ให้เปิดทางให้หาเด็กชายวัยแปดเดือนให้เจอ
แต่โดยระหว่างที่อาจารย์เจได้เข้าไปจุดทูบ

บอกกล่าวกับเจ้าแม่ทั้งหลายนั้น
เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นคุณผู้ชมครับ
เพราะหัวหน้าชุดกู้ภัยหญิงที่เข้ามาร่วมจุดทูปด้วยนั้น
เกิดหน้ามืดเป็นลมล้มตึ้งขึ้นมาระหว่างการทำพิธี
สร้างความตื่นตนกตกอกตกใจให้กับผมเอง
รวมไปถึงทีมข่าวที่เข้าไปจุดทูบในจุดดังกล่าวด้วย
เราไปชมภาพบรรยากาศณขณะนั้นกันเลยครับ

คุณผู้ชมครับหัวหน้าจุดกู้ภัยหญิงคนนี้บอกกับผมนะครับว่า

พยายามพัดที่จะเข้ามาในร่างกาย

ตัวเองจึงรู้สึกหน้ามืดและล้มลง
ซึ่งตอนนั้นรู้สึกได้ว่าตอนนี้เริ่มรับรู้อะไรบางอย่าง
ว่าน่าจะมีอะไรที่จุดนี้แน่นอน
ซึ่งหลังจากทำพิธีจุดทูปเสร็จ
เจ้าตัวนั้นได้นั่งพักกว่าห้า
นาทีผมและกู้ภัยคนอื่นได้ช่วยกันพยุงหัวหน้า
กู้ภัยหญิงคนนี้ออกจากป่าไปทันทีเพราะไม่แน่ใจ
ว่าจะเกิดอิทธิฤทธิอภินิหารอะไรกับผู้หญิงคนนี้
อีกหรือไม่แต่สิ่งที่น่าสนใจคุณผู้ชมครับ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยงมค้นหาตอนช่วงเวลาประมาณสามทุ่ม
พบเจอกับวัตถุต้องสงสัยคือแพมเพิร์ตเด็กจมอยู่ในน้ำ
ซึ่งขนาดใกล้เคียงกับช่วงวัยของเด็กชายวัยแปดเดือน
จุดนี้น่าสนใจก็คือว่าเป็นจุดที่แม่ของเด็กชายวัยแปดเดือน
อ้างว่าได้นำเอาลูกมาโดนทิ้งไว้
ทำให้มีเจ้าหน้าที่งมค้นหาเจอแพมเพิร์ตชิ้นนี้ขึ้นมาทันที
โดยเจ้าหน้าที่กู้ภัยพยายามใช้น้ำในการล้างเพื่อพิสูจน์ยี่ห้อดู

เนื่องจากน้ำนั้นขออภัยครับเนื่องจากกู้ภัยนั้นได้จมกับน้ำเป็นเวลานาน
จึงต้องถ่ายรูปไว้และส่งมอบให้กับทางเจ้าหน้าที่นำไปตรวจสอบ

งมค้นหาเสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้เด็กต่าง

โดยเสื้อผ้าที่เด็กชายวัยแปดเดือนสวมใส่

พบว่าเป็นเสื้อลายสก๊อตสีดำ

อย่างใดครั้งนี้จะถือเป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่เจ้าหน้าที่นั้น
จะระดมงมค้นหาในจุดนี้และก่อนหน้านี้มีการงมค้นหามาแล้วถึงสองรอบ
แต่ก็ไม่พบซึ่งถือว่าเจ้าหน้าที่นั้นทำงานใหญ่ที่สุด
แล้วนะครับเท่าที่จะทำได้ซึ่งหากตรงจุดนี้ไม่เจอ
ก็จะไม่ลงงมค้นหาบริเวณจุดนี้อีกต่อไปแล้ว
คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมครับผมได้รับรายงานล่าสุด
จากทางสำนักงานของผู้ประชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ด
บอกนะครับว่าก่อนหน้านี้พรุ่งนี้จะมีการแถลงข่าวเรื่องนี้
อย่างขออภัยครับพรุ่งนี้จะมีการแถลงข่าวในเรื่องนี้

แต่จนถึงขนาดนี้ล่าสุดมีการยกเลิกภารกิจดังกล่าวแล้วนะครับ
เนื่องจากให้เหตุผลว่าทางผู้ประชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดนั้น
ติดภารกิจอื่นจึงไม่สามารถที่จะเดินทางมาแถลงข่าว

ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่ครับ

ก็อย่างที่ทราบนะฮะแม่ของเด็กตอนนี้ก็ถูกแจ้งข้อหา

เรื่องของความประมาทเรื่องการซ่อนเล้นอะไรต่าง
แต่จุดสำคัญที่สุดก็คือสิ่งที่เธอบอกนั้นจริงหรือไม่จริงอย่างไร
หรือจริงทั้งหมดหรือเปล่าตอนนี้ยังไม่เจอเด็กเลยนะครับ